โดยให้เหตุผลว่าเป็นกฎหมายที่ไม่ได้มีประโยชน์
เพราะว่าขณะนี้ประเทศชาติไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ได้สั่งให้ยกเลิกการพิจารณา
ร่างพระราชบัญญัติความปลอดภัยทางชีวภาพ
หลังประชาชนบางส่วนไม่เห็นด้วย
ที่สำคัญเห็นว่าเป็นกฎหมายที่ไม่เป็นประโยชน์
ต่างประเทศไม่นิยมนำมาบังคับใช้
ยกเว้นกรณีเกิดสงครามและภัยพิบัติ
ที่ส่งผลต่อการผลิตพืชผลทางการเกษตรเท่านั้น
ที่สี่ศูนย์แล้วสมัยชอบเนี่ยนะ
มาตั้งแต่ปีสี่สิบแล้ว กฎหมายฉบับนี้นะมันก็มาตลอดอะก็ไม่วันนี้ผมเลยว่า ไม่เกิดประโยชน์ก็เลิกไป
ไม่ต้องส่งกลับไปเลิกพิจารณาถอน นะมัน

เขาเขียนไว้ข้อยกเว้นเว้นกรณีที่มีสงคราม
หรือผลิตสินค้าทางเกษตรไม่ได้
มีเชื้อโรคระบาดเพราะไอ้พวกนี้มันป้องกันโรคระบาด

และ สาม รัฐบาลควรเพิ่มทางเลือกให้เกษตรกร
ในการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร
ตลอดจนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาพันธุ์พืชให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดในเรื่องดังกล่าวทั้งหมดได้นะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน มายไทยรัฐค่ะ